ชาวจังหวัดลำปางเนี่ยประนามการกระทำของรถเก๋งคันหนึ่ง
รถกระจกลงนะคะแล้วอีกคนขับก็ขับไป

กู้ด่วนทันใจ เงินกู้ด่วนทันใจ อะไรนะฮะ

แล้วโปรยบนท้องถนนแบบนี้คุณ
มันไม่ต่างอะไรกับทิ้งขยะลงบนถนนเลยนะแบบนี้
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ชาวลำปางบอกไม่ถูกใจสิ่งนี้

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมา
รถคันนี้ขับไปโปรยใบปลิวโฆษณาตามถนน
ตลาดสดอัศวินอำเภอเมืองลำปาง

คุณรู้ไหมใช้ระยะทางในการโปรยเท่าไหร่
เมตรสองร้อยเมตรนี่ถือว่าไกลอยู่นะคะ
นี่ค่ะพอไปตรวจสอบในใบปลิวนั้นเนี่ย
เป็นใบปลิวชักชวนให้มากู้เงินมีข้อความบอกว่า

เพื่อนแท้เงินด่วนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือเจ้าของธุรกิจต่าง
และเซียนพนันอนุมัติไวเพียงห้านาทีเท่านั้น
วงเงิน หนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนบาทนะคะ
แล้วมีการเห็นไหมระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่เราเบอร์

คือไม่ได้ยุจะให้ท่านไปกู้นะคะ
แต่เอามาให้ดูชาวบ้านเขาบอกเขาไม่สบายใจ

ชาวบ้านประนามพฤติกรรมหนึ่งเรื่องของความไม่สะอาด
นี่คุณทำแบบนี้คุณเหมือนทิ้งขยะ

สารคนกวาดถนนไม่มีจิตสำนึก
หรือบางคนบอกว่าคุณเป็นแก๊งกู้

แล้วดอกเบี้ยโหดแล้วคนที่เขาไปติดกับดักคุณ
แล้วคุณมาทวงแบบเหมือนขู่ฆ่าเขาเหมือนที่เป็นข่าวอย่างนี้